ต่อกันที่ศิลปินรุ่นเล็กกันบ้างค่ะสำหรับโอปาวีหนุ่มคนนี้เนี่ย
จะย้ายค่ายย้ายสังกัดมาซบกับแกรมมี่หมาดนะคะ
คุณผู้ชมหลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยจะมีดราม่าอะไรกับสังกัดเดิมหรือเปล่านะคะ
ซึ่งล่าสุดเขาได้ปั้นเพลงคนที่ไม่ใช่ยอดวิวดีนะอยู่ที่ สิบสาม ล้านวิว
แต่งานนี้เนี่ยจะแยกย้ายกันเพราะว่ามีปัญหากับค่ายเดิมหรือเปล่าเรามาฟังคำตอบชัดๆกันเลยค่ะ
ไม่ครับไม่ก็เราก็ย้ายมาเพื่อแบบแบบว่าเราอยากจะเขาเรียกว่าทำงานแบบใหม่ที่เราคิดว่าเราอยากจะทำอะไรประมาณนั้นนะครับ
แล้วก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรทุกคนก็เข้าใจครับ กับค่ายเดินก็ร่วมงานได้ปกติ
ได้ครับได้ครับสบายเลยครับ แต่หลายคนก็ยังจะจำอยู่ว่าเราอยู่ค่ายเดิม ใช่ครับ
ผมผมย้ายแล้วนะครับผมย้ายแล้วนะครับผมย้ายแล้ว เออ ยืนยันหนักแน่นนะ
ผมย้ายแล้วนะครับนะคะก็ลองไปติดตามกันดูสำหรับเพลงคนที่ไม่ใช่นะคะ
วิวตอนนี้กำลังดีเลยอยู่ที่ สิบสาม ล้านวิว ปล่อยมาได้สักพักเดียวเองเท่านั้น